ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ครับ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนทั่วโลกรู้จัก
เป็นเมืองที่ทุกคนรักและทุกคนอยากมาครับ
เมื่อมีคนรักมีคนรู้จักมากที่สุด
ศักยภาพที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ

ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเนี่ยมาอยู่เพิ่มอีกแค่หนึ่งวัน
วันหนึ่งใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ ห้าพัน บาท
กรุงเทพได้เงินแสนล้านขึ้นมาฟรีๆเลยครับ

เพราะกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวง
และทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกรุงเทพหมด

ตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัย

แต่ว่าสำคัญก็คือคนไม่ได้เข้าถึง

ผมก็เลยตั้งเป้าว่า
กรุงเทพต้องเปลี่ยนจากปัจจุบันเนี่ย

ที่ทันสมัยต้นแบบอาเซียน
สวัสดิการก็คือทำให้คนไม่จมน้ำ

และสุดท้ายต้องเป็นต้นแบบ การเป็นต้นแบบ

ตรงนี้กรุงเทพปัจจุบันมีศักยภาพ

อันดับแรกก็คือเรื่องสาธารณูปโภค
น่าเชื่อนะครับผมเดินลงพื้นที่ห้าสิบเขตมาแล้วเนี่ย
จะเห็นว่าน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่าง
ทางก็ยังไม่ดี คนก็ยังไม่มีงานทำ
มันเป็นปัญหาเชิงรากลึกเลย

แต่ทำไมโตเกียวรถไม่ติด

ทั้งทั้งที่เจอพายุหนักกว่ากรุงเทพหลายเท่า

เพราะเขาเจออุปสรรคมากกว่าเราทุกอย่าง

คือคนต้องอยู่อย่างมีความสุขมีคุณภาพ
คือหน้าที่ของผู้ว่ากทมเนี่ย ผมมาสมัคร
นะสมัครงานเนี่ยประหนึ่งเป็นพ่อบ้าน
พ่อบ้านก็คือต้องดูแลลูก ให้มีการศึกษา มีการกินอยู่ที่ดี
ดูแลคุณพ่อคุณแม่เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ดูแลบ้านให้เรียบร้อย แล้วบ้านมันกำลังจะพังอะ
บ้านกำลังจะพังลงมาก็ต้องมีความรู้เรื่องช่างนะ
นั่นก็คือจุดแข็งของผม ผมมีโอกาสทำงานมาหลากหลาย
ก็คือเป็นวิศวกร วิศวกรอาชีพนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องดิน
ซึ่งมันตรงกับปัญหากรุงเทพแหละ ปัญหาฝนตกน้ำท่วมนะครับถนนทรุดฟุตบาทไม่เรียบร้อย
ปัญหาจราจรอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นงานทางด้านวิศวกรรม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอาชีพของเรา
แต่ว่าการออกแบบในการบริหารกรุงเทพมหานครเนี่ย
จำเป็นต้องมีทีม ทีมนี้ก็คือสมาชิกกทมสภากทมเนี่ยนะคร
ถ้าเกิดเราไม่มี หรือมีแต่มาไม่พร้อมกันนโยบายคนละอย่างกันวิสัยทัศน์คนละอย่างกัน

คือการที่ถูกออกแบบไว้
เป็นการจัดกระดุมเม็ดแรกที่ถูกต้อง

ถึงจะผลักดันวิสัยทัศน์และนโยบาย

และอยากจะบอกว่ามันเป็นความมุ่งมั่น
ไม่ได้คิดมาวันนี้ว่าวันหนึ่ง
ถ้าเรามีความพร้อมเรามีโอกาส